ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางพรรคก้าวไกลจริง
ในวันที่ปัญหาทางการเมืองนั้นมันมีความหลากหลายมาก
ผมจะไปอยู่หรือสังกัดพรรคไหนเนี่ยผมว่ามันไม่สำคัญ
สิ่งที่สำคัญกว่าเราต้องมีรัฐธรรมนูญที่เป็นธรรม

ซึ่งรัฐธรรมนูญหกสิบ ปัจจุบันไม่สามารถตอบโจทย์นั้นได้
ผมก็ชัดเจนครับตอนที่ลาออกมาเมื่อสองปีที่แล้ว
มองว่าอุดมการณ์หรือว่าชุดความคิดของผม
กับอุดมการณ์ชุดความคิดของพรรคของพรรคนั้นนะแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในเรือลำเดียวกัน
มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพรรคก้าวไกลจริงหรือไม่

เพราะว่าผมก็ชัดว่าในวันที่ผมพร้อมจะกลับเข้ามาสู่สนามการเมือง
ในวันที่บริษัทและงานศึกษาของผมมันอยู่ในจุดที่ผมมั่นใจว่า
มันสามารถไปต่อได้ถึงฝั่งโดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีผมอยู่เนี่ย
ผมก็อยากจะกระโดดกลับเข้ามาสู่สนามการเมือง
ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ย
มันก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวโครงสร้างเปลี่ยนที่ตัวกฎหมายเปลี่ยนที่ตัวนโยบาย
ซึ่งแน่นอนมันต้องเปลี่ยนผ่านกลไกรัฐสภา
ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันจริง มีการทำกิจกรรมร่วมกันจริง
แต่ว่ามันเป็นจังหวะเวลาส่วนตัวของผมมากกว่า
ที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ พร้อมจะกระโดดเข้าไป

และผมคิดว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลแล้วก็ผมอยากจะเห็นในความจริง
คือระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานมากๆ
ที่ประชาชนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน
ในการ กำหนดว่าใครจะเป็นนายก
ไม่ใช่มีสวสองร้อยสิบคนมาร่วมเลือกด้วย

ที่กล้าหยิบยกประเด็นที่ละเอียดอ่อน
อย่างเช่น กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
มากางไว้บนโต๊ะแล้วก็บอกว่ากฎหมายเนี้ยมีปัญหา
ผมเลยคิดว่ามันไม่รู้ว่าโดยบังเอิญหรือไม่
แต่ว่าความคิดทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรมันก็

ฟังดูเหมือนจะแบบมาอยู่พรรคก้าวไกลแล้วครับ
มันมีกำหนดเวลาไหมว่า

ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ผมพร้อมจะกระโดดกลับเข้ามา

แต่สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกคน
นะครับก็คือว่าในวันที่ปัญหาทางการเมืองนั้นมันมีความหลากหลายมาก
ตอนนี้มันมีความขัดแย้งสูงมีวิกฤตทางการเมืองต่างๆเนี่ย
ผมจะไปอยู่หรือสังกัดพรรคไหนเนี่ยผมว่ามันไม่สำคัญ
สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราต้องมีรัฐธรรมนูญที่เป็นธรรม

รัฐธรรมนูญที่ที่วางกฎกติกาที่เป็นกลางให้กับทุกฝ่าย
แล้วก็เปิดให้ทุกฝ่ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นซ้ายหรือขวา
สามารถมาแข่งขันกันได้บนกติกาที่เป็นธรรม
ซึ่งรัฐธรรมนูญหกสิบ ปัจจุบันไม่สามารถตอบโจทย์นั้นได้
มีโอกาสที่จะกลับไปที่ประชาธิปัตย์ไหม
หรือว่าอันนี้เท่ากับเราออกมาเต็มตัวแล้ว
คือผมก็ชัดเจนครับตอนที่ลาออกมาเมื่อสองปีที่แล้ว
ว่าผมลาออกมาเพราะผมผม มองว่าอุดมการณ์
หรือว่าชุดความคิดของผมกับอุดมการณ์
ชุดความคิดของพรรคของพรรคนั้นแตกต่างกัน
และมาถึงวันนี้ผ่านมา สอง ปีก็ไม่มีเหตุผลอะไร
ที่ผมคิดว่า ความเชื่อตรงนั้นมันจะเปลี่ยนไป
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่การมาตัดสินว่าใครถูกใครผิด
แต่ว่าเราก็มองภาพอนาคตของประเทศไทยคนละอย่างจริงๆ
เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในเรือลำเดียวกันครับ
ไม่เคยครับ เพราะว่าผมก็มองว่า
การตัดสินใจทางการเมืองมันก็อย่างที่บอกนะครับ
มันต้องขึ้นอยู่กับจุดยืนอุดมการณ์ของคุณ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนของครอบครัวอะไรนะครับ
ก็ถ้ามีโอกาสพบปะ
ตามภาษาญาติก็มีการพูดคุยเรื่องประเด็นทางการเมืองบ้าง
แต่ว่าไม่ไม่ได้เคยมีการปรึกษาว่า

หรือว่าไม่ได้เคยมองว่าตรงนั้นจะเป็นองค์ประกอบ
ในการมาตัดสินใจ ทางการเมืองในในในประเด็นต่าง

แล้วก็รื้อสามอาวุธของคสชก็คือ
ยุบวุฒิสภาให้เหลือสภาเดียว
Reset ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระ

แล้วก็สามคือยกเลิกการบังคับใช้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับ
เงื่อนไขที่กำหนดมามันดูเหมือนกับว่า
มันจะทำให้การเมืองร้อนแรงขึ้นไหมครับ?
คือ ผมคงไม่สามารถพูดเรื่องบรรยากาศได้ว่าจะร้อนแรงขึ้นหรือไม่
แต่ผมคิดว่า มันก็เป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรม
แล้วก็ผมคิดว่าไม่ได้เป็นข้อเสนอที่เกินเลยอะไร
เป็นข้อเสนอที่ ปกติหรือว่าพื้นฐานมากในการสร้างระบอบประชาธิปไตย
คือเราเพียงแค่ต้องการระบอบที่ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน
เราต้องการระบอบที่ การตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อิงกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางการเมือง
แล้วเราก็ต้องการสร้างประเทศที่นโยบาย
เศรษฐกิจสังคมเนี่ยที่ถูกคิดค้นจากพรรคการเมืองมา

ดันไปขัดกับยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีที่ถูกเขียนไว้